ค่ะเห็นเขาฮอตขนาดนี้นะคะ

ว่าแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐเลยคว้าตัวเซียนหลัง

ต้องบอกว่าเซียนหลังคนนี้เขาเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยี่ยม
แต่ชื่อจริงเซียนหลังคือไทยแท้มากนะคะ

นะคะแล้วเห็นหน้าฝรั่งจ๋าขนาดนี้นะคะ
แต่เซียนหลังเขาเว้าภาษาอีสานจอยๆจอยๆจอยๆเลย

ซึ่งหลังจากหนังสับปะเริดประสบความสำเร็จเกินคาดนะคะ
หลังก็มีแพลนเตรียมไปไหว้พญานาคค่ะ
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับทีมงานแล้วด้วย

ผมอะครับตอนนี้หลวงพระคุณครับ
คือนับถือหลวงปู่คูณค่ะ
เราบอกว่ามีกูแล้วไม่จนว่ากันครับ

ไปมู่กับเขาอยู่บอกค่ะพญานาคพญาเนอะ

แต่ว่าก็เบิ่งคิวไว้อยู่ครับอาจจะได้ไปครับ

ขออนุญาตฝากเส้นลังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสุขุสุขคนเลยด้วยครับผม

โอ้ บอกภาษาอีสานจอย บ่แม่นภาษาอีสานเก่งกว่าข่อย คิดว่าคนสิเว้าฝรั่ง

กัน จนมาเห็นกับตา